สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
เอาละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
เราจะกลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาติทุกวัน
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
รายการที่คนไทยผูกภัยกันเหลือเกินเนี่ย
คือหลังครบทรงชาติเนี่ยก็จะยุติไปตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก

ก็จะเป็นเราเลยยาวไปจนถึงทุ่ม

และคนถามว่าวันอาทิตย์ล่ะปกติแล้ว
อาทิตย์เนี่ยก็จะมีช่วงประมาณสองทุ่มกว่าก่อนเข้าละคร

เพราะฉะนั้นวันนี้คอสชคืนเวลาทุกช่องโทรทัศน์ให้
กลับมาสู่ผังปกติในรอบห้าปีนะฮะ
ในรอบห้าปีเนี่ยเพราะฉะนั้นผังทีวีของเราทุกช่อง
มีเปลี่ยนแน่ ก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติ

ละครก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติหลังขับ
เมื่อก่อนเอออย่างวันศุกร์เมื่อก่อนหลังข่าวพระราชสำนัก

เขาจะมีขั้นอะวันนั้นวันนั้นนั่งดูอยู่ก็มี เออใช่วันศุกร์จะมีขั้น
เวลาเช็คเลสจะมีก่อนแล้วหลังรายการ
ไม่ถึงห้าทีแล้วก็ตัด ใช่

ตู่อะ เดี๋ยวเขาจะมีอาจจะต้องมีนายกเพราะประชาชนอยู่แล้วตาม

เราอาจจะต้องดูเขาอาจจะมีนายกประชาชนอยู่
ไปพบกับสทชใช่ไหม แองจี้ชอบ ไม่

เราได้อัปเดตว่าผลงานเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง

มันยังมีอีกหลายช่องที่เราสามารถติดตามกัน
อยู่เช้าเสาร์ก็เวิร์คดีคนก็อยู่บ้านพอดี
เพราะฉะนั้นทุกช่องรวมถึงไทยรัฐทีวีของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เราก็จะนำเข้าข่าวใส่ไข่เนี่ยหลังครบทรงชาติเลย
ที่เลือกวางของหนูคุณดอกไม้

เห็นหน้า เมื่อวานนางกลัวพี่มดดำมาก
คือที่นางปิดอะนางอันนี้นางแบบ
ไปทำหน้ามาไปเลเซอร์มา ประมาณ
กลัวมดดำทำไม กลัวฉันทำไม ฮะ

พี่แองจี้ช่วยหนูด้วยนะหนูกลัวพี่มดดำเปิดของหนู

วันนี้คุณดอกไม้ก็ได้พักผ่อนอยู่บ้านแล้วโอเคไม่เป็นไร

วันนี้วันอาสารหบูชาพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา

แล้วก็นี่สองวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันหยุดยาว
เขาบอกว่าโอ้โหเมื่อวานนี้หมอชิดในทะลักตั้งแต่วันเสาร์
บางคนลาตั้งแต่เมื่อวานไงคะวันจันทร์
เขาหยุดยาวกันมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเลยอะไรแบบนี้
บางคนไปกลับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดวันจันทร์วันหนึ่ง

บางคนก็อาจจะกลับพรุ่งนี้อะไรแบบนี้

พรุ่งนี้ทำงานนะบางคนทำงานพรุ่งนี้

เอกชนทำงานพรุ่งนี้ปกติ
เราจะมีเวลาพูดคุยกันเยอะขึ้นแล้วก็ข่าว
รับรองว่าข่าวใส่ไข่มันก็จะอินไซต์มากขึ้น

เรื่องแรกเนี่ยนะคะก็เป็นที่ฮือฮากันมากเลย

สำหรับคลิปเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วนะฮะ

ทำร้ายนักเรียนหญิงอีกคนนึงแบบนี้เลย
นี่เลยนะคะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการแสดง
ว่าเป็นการแสดงละครโรงเรียนนะคะเป็นเรื่องจริง
เป็นการทวงหนี้เพื่อนที่ยืมเงินไป ห้าพัน บาท

เจ้าของเงินนั้นก็เลยใช้ให้เพื่อนเก้าคน

ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่ออกไป

มึงไม่มีใครเป็นเพื่อนหมด
กูอยากคุยดีๆด้วยมึงก็ไม่
ก็เป็นความรุนแรงที่อยู่ในโลกออนไลน์เลยนะคะ

เหตุวิวาสครั้งนี้เกิดจากเด็กหญิงที่ถูกรุมทำร้ายไปยืมเงิน

ไม่ได้ห้าพันเต็มอะสี่พันสองนะคะ

โอนเงินคืนให้เจ้าหนี้แล้วนะเจ้าหนี้ก็เป็นนักเรียนด้วยกัน
ค้างอีก สองพันสองร้อย ยังไม่ได้ตามกำหนด
ดังนั้นก็เลยโดนตรึบเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอการการประชุมของผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เขาขอเจรจาไก่เกลี่ยกันขอให้จบลงด้วยดี
ไม่มีการเอาเรื่องหรือว่ามาแจ้งความเพิ่มเติม
ทางโรงเรียนจะมีการลงโทษนักเรียนตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
โดยจะว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็อาจจะมีการภาคทัน
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุวิวาทซ้ำซ้อนขึ้นอีก
เราดูมากขึ้นทุกวันข่าวเราสังเกตไหมว่า
ความรุนแรงมามันเกิดตั้งแต่ปฐมปฐมแล้วนะ

แล้วทุกคนเนี่ยก็จะแชร์คลิปกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
มดดำสังเกตไหมเมื่อก่อนเนี่ยที่สื่อจะมีไม่กี่อย่าง
แต่มันก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนกับถ้ามีการทำร้ายเด็ก
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข่าวตามมา ตาม เรื่องจิตวิทยาเขาบอกว่ามันเป็น ตามมา เรื่อย
มันไปเล้ามันไปเล้าคนที่ที่มีใจจะทำอย่างนี้อยู่แล้วพอเจอเนี่ยเหมือนกันไปเล้าไอ้ส่วนต่ำของเขาเนี่ยก็เลยอยากทำตาม ใช่ เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ เหมือนกับช่วงหนึ่งที่เล่นเกมฆ่าคนอะนึกออกป่ะแล้วเด็กที่เด็กมันไปจี้ไปฆ่าแท็กซี่ฆ่าแท็กซี่จำได้ไหม
มันก็บอกพฤติกรรมเรียนแบบพวกนี้มันมีจริงนะ

แต่ทุกวันนี้เราเห็นการไลฟ์แม้กระทั่งการฆ่าแมวฆ่าหมา

หนังสือพิมพ์ทีวีวิทยุเขายังควบคุมกัน
เพราะว่าคนทำสื่อเขาจะมีจัญญาบันในการควบคุม
ตอนเราเด็กแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะไม่ใช่สื่อ

เจ้าของสื่อหมด แต่ในขณะเดียวกัน เราแล้วจริงๆเราควรนำเสนอข่าวแบบนั้น มันก็เลยไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายมันควรจะจบที่แบบ ก็ไม่ควร
แค่ไหนถึงจะพอดีอะไร เออ มัน ยาก ว่ามันจะ น่าจะ น่าจะทะลุ
เป้าไปเลยอะตอนนี้ต้องเป็นเรื่องรุนแรงหนักจนกระทั่งสังคมหันกลับมาดูแลกันเองว่าเฮ้ย แต่ตอนนั้นอาจจะสูญเสียเยอะ เราต้องไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้
แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็ตายจากเฟซบุ๊กเหมือนกันนะ
หมายถึงว่าเราไปดูพฤติกรรมเรียนแบบเราเห็นว่า
ตั้งแต่เราเล่าข่าวใส่ไข่กันมาเรื่อยเนี่ย

คำว่าโลกโซเชียลเนี่ยเราหมายถึงทวิตเตอร์ด้วย
แต่ปรากฏว่าเราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า
ฆ่าตัวตายทุกวันนี้ก็มีไลฟ์สด

คุณคิดดูเมื่อก่อนยาบ้า
เรารู้สึกว่าหากันแบบว่าโอ้โหยาบ้า

ขายยาบ้าได้ครบเท่านี้ได้ทงได้ทอง
มันกลายเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์หมดเลย

ที่แบบว่า สมมติว่า รวบอยู่ดาวทองเงี้ย
เป็นอย่างนี้เลย ยกตัวอย่างคือสมมุติเราได้เห็นกันมา อันนี้ยกตัวอย่างนะคะท่านผู้ชม
มันระบาดที่ภาคที่ภาคอีสานขอนแก่นไล่มาเนี่ย
แม้กระทั่งข่าวของเด็กนักเรียนเนี่ยมันไม่ใช่รุนแรงที่สุด

เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกได้ว่า
เออสังคมมันไปกันไกลกันพอสมควร
แล้วเราทำไงคุณแม่เราก็ต้องอยู่ในสังคม
ทำอะไรไม่ได้ฉันลองดูลองในฐานะที่ตัวเอง
หนูเป็นห่วงคุณแม่เถอะตัวหนูก็ทำงานเสร็จหนูก็สวดมนต์นอนแล้ว

ล้านลาอยู่เดี๋ยวไปเจอคนนั้นคนนี้มากหน้าหลายตา
ชอบการสวดมนต์นอนไม่นอนเฉยด้วยนะ
ไม่มีคือเอาพูดตรงคุณดูเอาง่ายคิดไปคิดมาแองจี้
ทุกวันนี้คนดังกับคนไม่ดังมีค่าเท่ากันนะ

คนไม่ดังคนไม่ดังได้ค่าตัวเยอะกว่าคุณแม่อีกนะ
ถูกคนไม่ดังพวกเน็ตไอดอลอย่างนี้

ว่าไอ้ออนไลน์พวกนี้มันมีผลต่อจิตวิทยา

ลองเปิดทีวีตัวเองลองด้วยตัวเองเปิดทีวี
เราก็ดูทีวีมีละครอะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์
วายซีเรียสที่เด็กวัยรุ่นชอบกัน แล้วก็ลองเปิดทิ้งไว้ ค่ะ
นั่งอยู่อย่างนี้ อืม เคยเห็น
หมายถึงว่า จนทุกอย่างเมื่อก่อนสมัยเราเด็กๆเนี่ย
เหมือนอะไม่รู้อย่างฉันก็มีย่าเล่านิทานให้ฟัง

อันนี้คือพวกเราโตกันมาอย่างนี้ถูกต้องไหม

ถูกมันจะแบบเราจะสังคมเพื่อนเราจะเกิดจากแบบว่าจากโรงเรียน
ก็อยากเล่นข้างนอกเราก็ไม่อยากเฝ้าทีวีนะ
หลายหลายคอนเทนต์พอ สมควร อืมบางทีอย่างเวลาไปนั่งกินข้าวเราก็จะ
เห็นนะว่าผู้ปกครองบางคนก็จะเปิดแบบว่าทีวี ให้น้อง ส่งให้เลย
ไม่ให้น้องสน อะไรแบบเนี้ยก็อย่างว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่
ก็ต้องสติมาปัญญาเกิดนะฮะ คุณพระดำมีเรื่องอะไรคะ
ท่านผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเรื่องพยูนพยูนเนี่ยหลังเราจะเห็น
พยูนเกยตื้นพยูนติดแห น้องมาเรียมกับน้องยามิน
สองตัวนี้ใช่ไหม ยังไม่ตายหลายคน ไม่ตายนะไม่ตายนะ
เนี่ยได้รับ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของความน่ารักของลูกพยูนสองตัวที่
แสนน่ารักที่พัดหลงจากฝูงเนี่ยมาเกยตื้นชายฝั่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ชายฝั่ง
คอยอนุบาลดูแลอย่างใกล้ชิดแต่กลับไม่ใช่ทุกตัวนะฮะที่จะ
เคราะห์ดีว่าโอเคมาเกยตื้นแล้วแบบว่ามันสามารถอยู่กับคนได้เนี่ย
มาเรียมอย่างที่พี่พูดกับยามีนเนี่ยตลอดเวลา สามสี่ วันที่
ผ่านมาเนี่ยพบเห็นว่าเห็นข่าวความสูญเสียของพยูนอีกหลายตัวล่าง
ของพวกมันเนี่ยทำไมมันเริ่มทยอยเกยตื้นเรียกได้ว่าเป็นรายวัน
เพราะอะไร เป็นรายวัน บางตัวสังเกตเฮ้ยพยูนมันเกยตื้น
ถ้าสมมุติมันเกยตื้นทางธรรมชาติอวัยวะทุกอย่างมันจะต้องอยู่ครบ
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าไอ้พยูนที่เกยตื้นทั้งหลายอะ
ปรากฏว่าเขี้ยวมันหาย เขี้ยวของพยูนเนี่ยมันหายไปด้วย
ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าทำไมช่วงนี้พยูนเลยเกยตื้น
ตามชายฝั่งจำนวนมากขึ้นควบคู่กับการพยายามตอนนี้นะฮะ
เมื่อก่อนพยูนอาจจะเยอะจริงในชายฝั่งทะเลอันดามันของภาคใต้เราเนี่ย
ต้องยอมรับว่าเยอะจริงแต่ทุกวันนี้มันน้อยมากแล้วนะ
เหลือสองร้อยห้าสิบตัว มันเหลือแค่นั้นเอง มันเหลือแค่นั้นเอง
คนเอาเที่ยวไปเหรอคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้มีคนพยายามอนุรักษ์มันก็มีอีกกลุ่มนึง
พร้อมกับจับโยงถึงเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลที่พบว่า
พยูนกำลังเป็นแหล่งขุมทรัพย์ล่าสุด เพราะ
เพราะอยู่บนพื้นฐานความงมงายของมนุษย์นะฮะ
ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าพยูนเขาก็เชื่อว่า
เหมือนเมื่อก่อนหน้าผากเสือโค้ง อ่าอืม
เราจะไปเอาแบบว่าเสือโค้งตามที่เขาเลี้ยงก็ไม่ได้

หนังสมัยก่อนที่เขาทำศัยศาสตร์ใช่ไหม
เขาต้องไปฆ่าไปฆ่าเสือแต่ไปเสือเลี้ยงก็ไม่ได้

ทำให้ประชากรเสือเนี่ยมันหมดไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน
ว่าใครมีหน้าผากเสือติดตัวเนี่ยถือว่าสุดยอด

เล็บหนูยังไม่เคยยินเขาบอกว่าหน้าผากเสือท่านที่จะมีมูลค่า
หรือแบบว่าอะไรนะเขี้ยวหมูป่า
เขี้ยวหมูป่า งาช้างอะไรอย่างนี้นอนแรด
อะไรอย่างนี้มันก็จะมีของมันอยู่
ปรากฏว่าไอ้พยูนที่พี่เหมียวบอกเหลือแค่สองร้อยห้าสิบตัวเนี่ย
ทูลหัวของเบาเขาได้กล่าวถึงประเด็นนี้
หลังจากที่เห็นความสูญเสียของพยูนหลายตัวในระยะนี้นะฮะ
เมื่อสืบค้นผ่านทางโลกออนไลน์กลับพบอีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับพยูน
นั่นคือความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์และความเชื่อส่วนบุคคล
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามีการเปิดร้านขายของออนไลน์เครื่องรางของขัง
วันนี้ในเฟซบุ๊คก็เยอะคุณลองไปดูดี
เราเล่นกันอยู่เราจะเห็นกันไหมว่าเดี๋ยวกับกุมารทอง
เดี๋ยวก็อันนี้เด็ดจริงก็จะมีอวัยวะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเยอะเหมือนกัน
เครื่องรางของขังสินค้าอื่นที่ผลิตมาจากพยูน
เอาอะไรไปเป็นเครื่องลางของพยูน
เขาบอกว่าเนื้อกับกระดูกพยูนบอกว่าอะไรรู้ไหม
เอามาอ้างว่าบำรุงร่างกายเป็นสรรพคุณเป็นยาบำรุงอย่างดี
ขณะที่เขี้ยวพยูนที่ถูกนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องรางที่หนักไปกว่านั้น
คือน้ำตาพยูน
จะบ้า น้ำตาพยูนมา ใส่ขวดเนี่ย น้ำตาปะพยูนเขาเรียกว่าน้ำตานางเงือก
นั่นไง ถูก เขาคิดว่าเขาคิดว่าพยูนคือนาง
ที่บรรจุใส่ขวดเชื่อว่าสามารถเป็นเสน่หเมตตามหานิยม
กดให้คนรักคนหลงได้

ทั้งหมดมีการกล่าวอ้างว่าจะได้มาเนี่ยโดยวิธีแสนทรมาน
เขาบอกวิธีที่จะทำมาเนี่ยเล่ากันแบบไม่อายเลย

เขี้ยนตีก่อนทำให้มันทรมานก่อนนะฮะ
เพื่อจะกองน้ำตาให้เขาร้องไห้
หมายถึงเอาง่ายที่ภาคลูกภาคแม่มันก็จะคิดถึงแม่

มนุษย์ก็จะเอาน้ำตาของมันมาใส่ขวด

เขี้ยนตีหรือทรมานมาให้ถึงสุดทำให้มันร้องไห้

ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าฝ่ายมองว่า
ความเชื่อที่โง่ขอโทษเลยนะฮะ
ได้มาจากการพัดพักนำมาอ้างทำให้เกิดความรุ่มหลง

ก็เลยคิดว่าไอ้น้ำตาพยูนเนี่ยมันก็จะ มาเพิ่มใน การโหยหาความรักตรงนี้ได้มาช่วยเรื่องนี้
แต่ในขณะเดียวกันหากมองข้ามเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลออก

ที่เป็นข้อสงสัยว่าทำไมทุกวันนี้โอเคล่ะ
เราเพิ่งนำเสนอความน่ารักของพยูนน้อยสองตัว

คุณลองนับดูว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา

ลองดูในไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยจะมีการนำเสนอตลอดเลย

เขาบอกว่าตัดไปเลยนะความเชื่อสู่บุคคล
สงสัยทำไมพยูนเนี่ยถึงตายถี่ในระยะนี้
มุมมองของนักวิชาการว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ในอีกหลายปัจจัย
เป็นอาการป่วยหรือโรคระบาดในพยูนก็เป็นไปได้
ลักลอบทำประมง
หรือทุกวันนี้การทำประมงเมื่อก่อนเราก็ไปนั่งตกปลา
เราใช้แหวันนี้อวนเอยก็ติดแหเอยก็ติด
หรือทุกวันนี้การช็อตปลาก็มีส่วนเหมือนกัน
เขาบอกที่ปัญหาสุดคือลูกเขาอะ
นี่เขาให้แงะดูว่าฟันมันหายไปใช่ไหม
แต่มันกลายเป็นว่าที่เขาเจอฟันมันไม่มี

หรือทุกวันนี้มันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง

กลุ่มออกล่าพยูน แต่เรายังไม่รู้ว่า เพื่อ เอาเนื้อมากิน
เพื่ออะไร อ้อล่า พยูน นะฮะเขาบอกกรณีนี้เกิดทำให้หลายฝ่ายเนี่ย เอามาขายอย่างเงี้ ยเหรอ
เริ่มรู้สึกหวงแหนแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติ
แม้เป็นประเด็นการตายของประยูนกับการล่า
แล้วก็วันนี้คือพิสูจน์ได้แน่ชัดแล้วล่ะแต่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต
ก็บ่งชัดว่ามีการลักลอบล่าพยูนอย่างแน่นอนมันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีการค้าขายผลิตภัณฑ์จากพยูนอย่างโจ่งแจ้ง
แม้พยูนเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์คุ้มครองนะฮะ

ทรมานพยูนและลูกมันเพื่อเอาน้ำตามา

น้ำตาที่มาจากความเจ็บปวดความทุกข์

เพราะเอาน้ำตาเขาจนเขาตาย

ก็ไปต้มหลายอย่าง

เหมือนกับกินตัวเดียวอันเดียวเสือล่าเสือแล้วกินกินจุจุ
หมายถึงอย่างช้างตัวเองเคยทำตอนมูไนท์

เขาบอกงาช้างที่เราเอามาเอามาอย่าคิดว่ามันจะดีนะ
เพราะอะไรไหมถ้าถึงเวลาช้างเขาจะให้เขาจะให้เอง
ถอดให้เอง เขาจะไปแบบว่าไปไปเอาเอาเอาเอางา

งากำจัดงากำจัดนั่นแหละ

ซึ่งถ้าสมมุติคนเลี้ยงช้างหรือใกล้ช้างใกล้จะถึงวันสุดท้ายเนี่ย

หมายถึงให้คนที่ควรจะได้งาช้าง
แต่งาช้างที่แบบเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้วไปล่าเก็บ
อันนี้ก็เป็นความรู้แบบที่บอกอ้าวอย่างฉันมีพระงาช้างบอก เอาจริง
ถ้าสมมุติคนเราจะได้เขาจะมาให้เอง
แล้วคนที่มีงาที่ไปล่ามาจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็ไม่รู้แต่คือไอ้คนที่เขาบอกว่างาที่มันมาใช้ในในศัยศาสตร์
แล้วมันได้จริงคืองากำจัดงากระจาย

ไม้ แทงต้นไม้ แล้วหักอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว

มันมีจริงแล้วเขาบอกว่าช้างทุกเชือกด้วยนะ
ไปหักไว้ตามต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้

แต่คนเราที่เราผ่านมา
เรามีเงินซะหน่อยก็ไปจ้างให้เขาไปเลื่อยออกอะไรอย่างนี้ซึ่งมันผิด
แต่ความจริงคนที่เขาจะได้ของพวกนี้เขาบอกมันจะเหมือนเขี้ยวหมูป่า
เขี้ยวหมูป่านี่คือว่ามันก็จะทิ้งไว้ให้เอง

ไม่ใช่ไปไปได้อย่างนี้เราคิดว่าได้อย่างนี้มันจะได้อะไรเหรอมันก็ไม่น่าจะได้อะไรแล้วหรือเปล่า

สุดท้ายเนาะมันก็อยู่ที่ตัวเราคุณผู้ชมค่ะ

ไงนางก็ไม่บอกเพราะหนูก็พยายาม

ลงนางก็ลงภาพดอกไม้เป็น

นั่งสิหนูจะไปพูดในข่าวใส่ไข่อะไรอย่างนี้
ดีกว่าให้คนอื่นไปรู้ข้อมูลผิดถูกนะ

ไม่ทำแต่แค่ชอบแต่ผู้ชายชอบดอกไม้ อ๋อ
แล้วก็นางว่านางก็ไม่ได้ปิดนางก็ชอบเดินกับแฟนแถวพารากอน

นางก็บอกว่าฉันก็พี่ก็ไม่ได้ปิดนะพี่ก็เดินแถวพารากอนหนูว่า
แต่ถ้าเกิดไปเจอพารากอนหนูต้องหลบหน้าไหม
นางก็ไม่ต้องก็ปกติ

ผู้ชายได้ทำเกี่ยวพวก real estate พวกอสังหา
สังหา อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็รู้แหมคุณก็

เขาบอกว่าน้องนิกกี้อะไอ้นิกกี้มันชอบหลุดเรื่องดาราไงว่า
ใครเป็นอะไรยังไงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้

พวกนั้นเขาบอกว่านี่ไงนี่ไงมดดำสองไงมดดำสอง

เขาคุยกับเพื่อนแล้วเขาหลุดแต่อันนี้คือตั้งใจไง

ค่ะนะคะ เออเอามา
เมื่อวานนี้ค่ะสิบห้ากรกฎาหลายคนก็อาจจะโชคดี

แต่สำหรับเสียคนนี้อยู่จังหวัดนครพนม
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปห้าใบเลยค่ะ
พี่คิดว่าเขาน่าจะซื้อวันที่ยาย่าไปลำ
เหรอวันที่ยายา ที่มีงานพอดีมีพิธีพอดี

ใช่ถูกต้องเป็นร้านเบาะชื่อดังที่นครพนมเลย
เขาเรียกว่าเขาก็ออกมาเปิดใจว่าตัวเขาเองเนี่ยถูก
รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้า ใบ
หมายเลขของเขาก็คือสามหกเก้าเจ็ดหกห้านะคะ
รวมเงินรางวัลที่เขาได้เนี่ยสามสิบล้านบาทค่ะ
ตอนนี้ก็โชว์รางวัลกันเต็มที่เลย
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ร้านสิทธิการเบาะ

เป็นอาคารสาม สามชั้นนะคะเปิดเป็นร้านทำเบาะรถยนต์
ทราบชื่อเจ้าของก็คือนายสิทธิชัยสิริวรเดชกุลนะคะ
หรือว่าเสียจ๋องอายุห้าสิบสองปี
ก็กำลังพูดคุยเสวนากันด้วยความตื่นเต้นดีใจกับเพื่อนอีกสี่คนนั่นแหละค่ะ

แล้วก็โชว์สลากินแบ่งรัฐบาลจำนวนห้าใบที่เขาถูกมานะคะ
จากการสอบถามนายสิทธิชัย
เขาก็ให้ข้อมูลแบบว่าสลากินแบ่งรัฐบาลจำนวน๕ใบเนี่ย
ของจังหวัดนครพนมนะคะก็มีการจัดงานบวงสวงประจำปีขึ้นระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
กับเพื่อนๆรวมรุ่นโรงเรียนชุมชนเทศบาลนะคะก็ต้อง
ก็คือเรียนกันมาตั้งแต่ป๓จนถึงชั้นปหก
ก็พากันมานั่งกินข้าวในช่วงงานวันแรก
หลังจากนั้นก็เสี่ยงโชคเผื่อว่าจะถูกรางวัลใหญ่

เนื่องจากว่าพญาศรีสัตนคราชเนี่ยเคยให้โชคมาแล้ว
ให้โชคเขา เออก็เลยควักเงิน
ให้คนที่รู้จักเนี่ยไปซื้อให้ด้วยนะ

เอาเลขอะไรก็ได้หยิบมาตามใจคนซื้อ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็นำมาเก็บเอาไว้
โดยเพื่อนที่นั่งด้วยกันอีกสี่คนเนี่ย

เขาก็แบ่งกันไปมีเพื่อนอยู่ด้วยกันรุ่นเดียวกัน
ก็แชร์กันคนละหนึ่งร้อยบาทรวมห้าใบ
ถูกไปสามสิบล้านก็แบ่งห้าคนนะเขาซื้อกันมา
ทั้งแก๊งนั่นเลย ทั้งแก๊งเขาซื้อด้วยกันแชร์
แต่คนที่ไปหยิบให้นี่คือใครเนี่ยจะรู้จริงเลยอะ

ใช่คนละหกล้านแบ่งกันไป

เขาไม่ได้ถูกแค่นั้นนะเขาถูกรางวัลเลขท้ายอีกแปดแปดอีกสองใบ

เขาซื้ออีกก็เรียกว่าเขาถูกกันหมดเลย
ซึ่งตกลงกันได้ตอนนี้แบ่งกันคนละหกล้าน
ก็จะเอาไปต่อยอดธุรกิจเขาก็ทำธุรกิจกัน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
ตอนนี้คือธุรกิจขาดทุนเหลือเกินทำยังไงได้
พญาศรีสัตนคราชช่วยหน่อย

ตรงลานพญาศรีสัตนคราชเนี่ย

ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน หกสิบล้านคนเดียว

จากธุรกิจก็ฟื้นอะ คนที่คนที่จะได้จากท่านนี่คือไงท่านจะเมตตาเองหรือว่าต้อง เขาบอกว่า

หรืออะไร ลูกหลาน ลูกหลานแล้วก็ เคยแบบร่วมบุญกันมาอาจารย์ลักษณ์บอกอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็แปลกคนที่อยู่นครพนมปีนี้เมื่อก่อนเราจะไปโฟกัสช่วงหนึ่งจะไปอยู่ที่อุดร อุดรหนองคาย ที่อุดร

นี้โมเมนต์เนี้ยไปอยู่ที่นครพนม แต่จริงๆจะบอกว่านคร

พี่เมียวตรงเนี้ยตรงที่เป็น

ดีแล้วสวยจริงคือมันเป็นวิวสวยมากตอนเย็นสวยมาก

อยู่ในโค้งน้ำแล้วจุดที่สร้าง
ปนี่สวยจังเลย สวยมากค่ะแลนด์มาร์คนี้คือแบบ ตำนานกว่าจะตั้งได้ ตอนนั้นมูไนท์เราเอาไปทำ

ตอนนี้รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอะรุ่นหนึ่งของที่แบบว่าหาเงิน
มาสร้างรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่ราคา

มันน้อยคุณคิดดูว่าเงินนี้ไม่ใช่

เป็นโรงอะ พญานาคหาเงิน ถูกพญานาคหาเงินซื้อ จากคนไปเที่ยว

ขงไหมฮะเห็นสิแม่น้ำโขงต้องยอมรับ
ว่าไม่เคยเกิดวิกฤตการณ์

หน้านี้ต้องเต็ม ปกติใช่ไหม ใน ในรอบ
พี่ในรอบสิบปีมีวันนี้คือเขื่อนจีนทำ
พลิกแล้วล่ะเขาบอกว่าคืนเดียวนะเรือเนี่ยติดหาด

เรือติดหาดทรายหมดเลยนะฮะสถานการณ์เนี่ย

ส่งผลให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยรุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย
ตอนนี้คือแม่น้ำโขงนี่คือเป็นเหมือนสายเลือด
ปรากฏคุณคิดเอาเองแล้วกันว่าตอนนี้

ไม่สามารถดูดน้ำมาทำการเกษตรได้แล้ว
เธอแล้วท้ายกว่าเราอย่างกัมพูชากับเวียดนามไม่ยิ่งนะใช่ป่ะ
กว่า นี่คือ นี่คือโว้ย เฮ้ย ไม่มีน้ำเลยนะเนี่ย
คุณสามารถเดินไปลาวได้แล้วนะอย่างนี้

มันเคยเอาวัวไปเลี้ยงเลย
คือขนาดปกติขนาดนี้ช่วงเดือนแปด
หรือเดือนพฤษภาคมเดือนกรกฎาคมเนี่ย
เป็นปกติแล้วคือแม่น้ำโขงจะเต็มตลิ่ง

ปีนี้แรงที่สุดนะฮะแห้งที่สุดในรอบสิบปี
ยังไม่เคยเห็นฤดูฝนน้ำ

คือฤดูฝนแท้แต่สภาพอากาศแรงไม่แรง
เขื่อนทั้งหลายที่กั้นมาตลอดเขื่อน ดักน้ำไว้ ถ้าเขาน้อยเขาก็กั้นไว้
เขาก็กั้น หิมาลายะที่จริงแล้วแม่น้ำโขงจุดจุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงนี่คือ อยู่ในเขตประเทศเขา มาลัย
ทั้งหมดมาเรื่อย เราก็จะไม่มีใครกินแล้วสิถ้าแห้งอย่างนี้

สาหร่ายในแม่น้ำโขงที่เอามากิน รุ่นลูกรุ่นลูก

ถ้ามุติมีลูกได้นะหรือรุ่นหลานเอาหลานแล้วกัน

ที่เราไปจับคือหนึ่งปลาบึกไงคุณแม่
ปลาไม่มีที่วางไข่แล้ว ตอนนี้เราเลี้ยงปลาไอ้พวก
ราชนีแม่น้ำโขงพวกอะไรเมื่อก่อนปลาราชนีแม่
น้ำโขงเป็นปลาที่แบบอร่อยเหลือเกินเนี่ย
ทุกวันนี้หากินยากแล้วมันจะอร่อยกว่าปลากินปลาทะเล
มีผลกับการเกษตรกับ การ
เรื่องต่อไปครับขอเอาใจคนที่รักความสะอาด
สำหรับบางคนผ้าบางชิ้นก็เก็บไว้ในตู้
เคยไหมซื้อไว้แล้วเก็บไว้ในตู้นาน

มันจะใส่ไม่ได้ก็เพราะกลิ่นอับเนี่ยแหละ

ทำไมสีมันหมองทำให้เราเนี่ยต้องซักใหม่
ซึ่งเสียเวลามากวันนี้เรามีตัวช่วยมาแนะนำ

ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสมาร์ทสูตรเข้มข้นพิเศษ
มีดูโอแคปซูลค่ะที่ช่วยทำให้เสื้อผ้านุ่ม
เข้มข้นติดทนเพิ่มขึ้นถึงหกเท่านะคะ

ช่วยถนอมแล้วก็ปกป้องเส้นใยของเสื้อผ้าด้วย
โดยมีประสิทธิภาพช่วยทำให้ผ้านุ่มลื่นไม่รีบตัว
แล้วก็ทำให้ผ้ารีดง่าย
เก็บไว้ในตู้เป็นเดือนกลิ่นก็ยังหอมอยู่นะคะ
วัตกรรมน้ำหอมที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่
พร้อมแนวกลิ่นหอมระดับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์
โดยความหอมจะถูกห่อหุ้มไว้ในแคปซูลเล็ก
เมื่อได้รับการเสียดสีหรือว่าขยับร่างกาย
ความหอมก็จะแตกแล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมกระจายขึ้นมา
เหมือนมีน้ำหอมติดตัวช่วยเติมความหอมให้ทั้งวันเลย
เซนเตอร์ต้องอธิบายสามสูตรคืออะไร
ผู้ชมค่ะสีม่วงนี่เลยนะคะ

อันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ

เราใช้เบรกหนึ่งไปครึ่งชั่วโมงฮะ
จริงเหรอเรามีเวลาเยอะแล้วคุณผู้

โอเคช่วงหน้าอลังการงานบวช

แสนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ล่ะ อืม
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะฮะ
บรรยากาศวัดราชนิรมิตร
หรือวัดบางม่วงตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่า
จังหวัดพังงาเนี่ยมีงานอุปสมบท

เป็นเจ้าของแพร่ปลาโชคธวัชชัย
แพร่ปลาชื่อดังของท้องถิ่นฮะ
แม่จะจัดงาน นี้ นี่คือขบวน แห่ นาค เขา บอกว่านี่คือขบวนแห่นาคนะฮะจัด งานบวชให้กับลูกชายอย่าง ยิ่งใหญ่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ สนุกสนานเลยนะฮะโดยมี โอ้ โห แม่ ขบวนเยอะทีเดียวคน เยอะอืมโอ้โหโอ้ โหโอ้ โห โอ ย ใส่ชุด น่ารักจริงๆเลย อ๋อ้ มี แม่คุณเอ้ย
ผู้มีเกียรติกลุ่มเพื่อนชาวบ้านเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
โดยขบวนแห่นาคเนี่ยเริ่มต้น ที่ หมู่บ้านน้ำเค็มเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ตำบลบ้านบางม่วงอำเภอตะกัวป่าเนี่ย
เพื่อเดินทางไปยัดยังวัดราชนิรมิตร
ซึ่งโอ้โหคุณเอ้ย on the way เนี่ยมีการเปิดเครื่องเสียงจากรถแห่ตลอด
เส้นทางแหม่ผู้คนสนุกสนานเต้นลำกันใหญ่นะฮะ

คุณดูสิคุณดูภาพมุมสูง
ชาวบ้านเนี่ยออกมายืนชมขบวนนาคผ่านนะฮะ
ซึ่งจะเห็นว่าขบวนแห่นาคเนี่ยมีการแต่งชุดไทย
แล้วก็มีการแบกลูกกำพลึกหรือลูกกำพริกนะฮะ
ที่ใช้สำหรับโปรยทานในงานบวชเนี่ย
พร้อมของรางวัลมูลค่านะ
มูลค่า เท่าไหร่

เธอดูตะก้าไม่อั้นเลย นี่ใช่รถหกล้อเลย สาม

ธนบัตรฉบับละยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยบาท

ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญบาทด้วย โน่ ไม่ต้อง
เป็นแบงค์ต่ำสุดคือห้าบาท
รวมทั้งสลากกินแบ่งนะฮะรางวัล
แล้วก็รวมทั้งสลากรางวัลที่เป็นข้าวสารถุงละสิบห้ากิโลกรัม

เดี๋ยวนะแล้วข้าวสารไม่ได้โยนแบบนี้ ไม่ได้โยนเป็นสลาก

นอกจากนั้นกลัวชาวบ้านที่เอาข้าวสารไปไม่มีหม้อหุงข้าว
มีอีกหม้อหุงข้าวพัดลมกลัวร้อน
เดี๋ยวก็จะเป็นสลากแล้วเอามาแลกกันเหมือนจับสอยดาว
เมื่อขบวนแห่นาคเดินเดินทางไปถึงเนี่ย
ทางเจ้าภาพเนี่ยได้มีการจัดให้มีการเวียนโบสถ์ก่อน
ก่อนที่จะให้นาคธวัชชัยเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนรถ
สิบล้อ ไม่ใช่หกล้อสิบล้อ สิบล้อเลยเหรอ
ล้อสแตนบายอยู่หน้าโบสถ์นะครับ
พร้อมกับนำลูกกำพลึกเนี่ยหรือลูกกำพริกเนี่ยที่ใช้สำหรับการโปรยทานเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนท่ามกลางญาติพี่น้องเด็กประชาชนมาเฝ้ารอกันเต็มไปหมด
เพราะสามแสนชาวบ้านแฮปปี้
สิ ได้เกือบทุกคนอะหนูว่า
เพราะว่าข้าวสารก็แบบมันจะมีทั้ง
เมื่อกี้เราเห็นแล้วมีทั้งพัดลมมีทั้งหม้อหุงพวกหม้อหุงข้าว
บางคนโชคดีได้เป็นสลากที่เจ้าภาพใส่ไป

นี้ถือว่าเป็นการโปรยทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดพังงา

ก็แล้วแต่ใครเก็บได้ เพราะว่าบางคนแบบได้ทั้งเหรียญ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดอย่างนี้เขาคงโปรยเป็นระบบ
ว่ารวมกันเลยทั้ง เราว่ารวมกันเพราะเมื่อกี้ตอนก่อนเข้าโบสถ์ก็โปรยอีกอยู่บนรถก็

ชอบใส่อย่างนี้นะ ใช่ไหมล่ะ มีหมวกไง หมวกรอง

แต่ดีนะคนข้างหน้ายังน่ารักนะ

คุณ คิดดู อะหา กันได้เท่า ไหร่อะ ก็น่าจะแบ่งให้ครบถ้วนอะ

ใจเย็น แองจี้ แองจี้ หล่อนว่างเหรอ
ไม่คุณไม่กำลังคิดว่าหัวใสแบบว่าเหมือนรวบรวมว่า
บวชที่ไหนบ้างแล้วก็ รวบรวม ไปร่วมบุญไง
เพราะว่าเจ้าภาพเขาอยากทำบุญไง

งานแบบเทศกาลต่างนู่นนี่นั่นอยู่ในแอปเดียวกัน

แองจี้หล่อนตามเจ้าภาพแล้วหรือว่าจะไปเขาจะเชิญหล่อนหรือเปล่า โอ้งานบุญไปได้เลยไม่ต้องเชิญแม่ กางร่มไปทุกงานป่วยทานเมื่อไหร่จะมาอยู่ที่ลาน งานบุญไปร่วม
เขาไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้ว ถ้างานแต่งงานต้องใส่ซองไงไม่ไป ไปงานเนี้ยงานบุญ นิสัย
กระทันหันหลายคนก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆคุณถึงข้ามเกาะกลางไปอีกอันนึงได้อะไรอย่างนี้นะคะปรากฏคลิปรถเมล์สายยี่สิบเก้าคันหนึ่งค่ะขับข้ามเกาะกลางเปลี่ยนไปอีกฝั่ง
อยู่ในรถรวมไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นก็จะได้รับความเดือดร้อนหรือเปล่า
อันนี้ไม่พูดอะไรเลย ฉันข้ามไปเลย ละ ถูกต้องแล้วข้ามไปอีกเลนเลยค่ะ คนนะปีน ขึ้นไปบนเกาะก่อน
ล่าสุดวิภาวดีตรงนี้แหละหน้าเมืองเอกนี่แหละค่ะทูลหัว
ล่าสุดคนขับรถโดยสารคันดังกล่าวออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุแล้วนะคะ
ว่าทำไมเขาถึงขับรถเนี่ยขึ้นไปเกาะกลางเปลี่ยนเลนในครั้งนี้ทราบชื่อว่านายสุจี
เป็นพนักงานขับรถวัยห้าสิบหกปีเขาเล่าบอกว่า ปวดท้องหนักมากจริง
แล้วมันก็ทนไม่ไหวแล้วอะก็เลยตัดสินใจขออนุญาตผู้โดยสารก่อเหตุดังกล่าวนี่แหละค่ะ
แล้วจะไปอึที่ไหน นั่นสิมันอาจจะเร็วกว่าเพราะข้างในอาจจะรถติดไงพี่
เข้ามาเลนข้างในหน่อยดีกว่ามันจะได้ผ่านไปได้ฉลุยนิดนึง
ไหวเขาบอกว่าพอเขาส่งผู้โดยสารเสร็จเนี่ยตนก็ขอไปเข้าห้องน้ำ
เสร็จแล้วคุณแม่ ขอเข้าห้องน้ำที่ปั๊มทันทีเพราะเขาไม่ไหว ไม่ไหว
แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถเข้าอู่แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ไม่คิดว่าจะมีคนถ่าย แล้ว ก็นำมา เผยแพร่แบบ นี้นะคะ คนถ่าย อันนี้ กล้องหน้าไง เออ
ตัวเองเห็นคลิปบอกตกใจมากจริงๆก็เลยรีบเข้ามาชี้แจงกับทางคสมกแล้วก็จะปรับปรุงตัว
ไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นอีกด้านขสมกก็สั่งปรับไป หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็
ถ้ารถติดอะ อย่างกับพี่เหมียวสมมุติอาจจะมีสลับกันขับได้แล้วคุณแม่ก็ลงแต่
อันนี้ไม่ได้ อันนี้จะให้กระเป๋ารถเมย์มาขับบางทีก็อาจจะไม่ได้
คนที่จะมาขับรถเมย์ได้ต้องมีต้องมีใบของของรถเมย์ดังนั้น

ก่อนหน้านี้ก็มีคนด่าก่อนแล้วใช่ไหม
เขาปวดท้องเขาทำยังไงอะ ทุกคนโดนด่าได้หมด

มีภาพที่ไม่ใช่ในประเทศเราในประเทศอินเดียนะคะ
เป็นเรื่องของสวนสนุกของเครื่องเล่นนะฮะที่ประเทศอินเดียตกกระแทกพื้น
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นในสวนสนุกแห่งหนึ่ง
ในประเทศอินเดียเครื่องเล่นชนิดหนึ่งเกิดขัดข้องแล้วก็หักโค้นลงมา
ต่อหน้าผู้คนนับร้อยและบรรดานักท่องเที่ยวนับร้อย
อยู่บนเครื่องเล่นนั้นก็ตกร่วงลงมาตามแรงโน้มถ่วงนะคะ
คือว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ในเมืองอามาดาบัต ทางตะวันตกของประเทศอินเดีย

คือพอเหวี่ยงไปแล้วมันเกิดจังหวะหนึ่งเครื่องเล่นมันไปกระแทก

เสียหลักอะเพราะอันนี้คือเหมือนใช้แรงน้มถ่วงของโลกอะ
พอสวิงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะกลับมาตามแรงปุ๊บ

มันเหวี่ยงไปไกลกว่ารอบกว่าวงที่มันควรจะเป็น
จากนั้นก็เลยทำให้ตกลงและกระแทกพื้นอย่างแรง
ตามรายงานข่าวก็ระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
มีผู้เสียชีวิตทันทีสองราย
นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสต้องเฝ้าดูอาการถึงสิบสี่ราย
ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่และตำรวจก็อยู่ในระหว่างการสอบสวน
และสืบสวนหาสาเหตุเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เขาก็ใช้มานานนะ ร่วงมาหมดเลย โอ้ ย

มันก็จะเหวี่ยงกลับตามแรงโน้มถ่วงกับมันก็เหมือน โยโย่ อันนี้มันเหมือนมันไป ตรงเสานิดนึงแล้วก็หล่นตึ๊บลงไป เหมือนมันเหวี่ยงวงวงมัน
ควรจะพ้นไอ้เสานี้ มันก็ไม่พ้น โทรแล้วมันไม่รู้เลย มันไม่ควรจะเกิดขึ้น น่ากลัวเหมือนกันเนาะ วันนี้หลายคนไปเวียนเทียนนี่มีบางคน
เวียนเทียนดอกไม้ ที่ สระบุรีค่ะ ก็ขึ้นชื่อที่สระบุรีอยู่แล้วอันนี้ ที่ สระบุรีฮะ อะเดี๋ยวที่ข่าวใส่ไข่มาเร็วคือเราจะเจอกันหลังเคารพธงชาติอย่างนี้เวลาเดิมอย่างนี้นะฮะหกโมง

เราจะไปจบกันเวลาเดิมคือทุ่มสิบนาที

เป็นข่าวนานทีจะพี่แอมสวรรคลีระบุตร

แชร์ข่าวสาวสตรอง ตัวแม่เหรอ ตัวแม่ ตัวแม่มาแล้ว เดี๋ยวพี่แอฟ

ที่คอนเสิร์ตเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมา
เนี่ยเดี๋ยวต้องมาฟังสิ

สักนิดนึงพอดีอ่านข่าวจากเพจ
นางงามนะฮะบานปลายสำหรับเพจนางงามดังเนี่ย
ชี้ว่าจุดยืนต่างกันคือเพจนางงามเนี่ยก็คือเอาละเราเห็นว่าหลังๆเนี่ยนางงามเนี่ย
ช่างแต่งหน้าตีกันกับเพจนางงามถูกต้องไหมช่างแต่งหน้าตีกันกับเพจนางงามก็จะออกมาแฉ
ตอนนั้นน้องฉัดกับป้อมวินิตไงเธอโอ้แพรริสไงแพรริสเมือง

ใช่ไหมล่ะไม่มีใครหรอกคุณแม่ชงเขาเอง
เวทีนางงามแบบว่าเชียร์กันอย่างหนัก
นี้เขาก็สรุปกันแล้วเรื่องเกี่ยวกับโกโก้อารยะใช่ไหมฮะ มิส แกรนด์ กับคุณ ลูกเกดเห รอ นางงามมิสแกรนด์คนล่าสุด
คือเขาบอกว่ากระแสดราม่ากำลังร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่สำหรับกรณีของโกโก้อารยะสุภเลิก
เขาก็ถูกวิภาควิจารณ์ว่าเอาละไม่เห็นจะเหมาะสมเลย
มงมาได้ยังไงทั้งที่คนที่ได้รองสวยกว่าอีกนะฮะ
ชนิดค้านสายตาอีกทั้งยังมีทัศนคติไม่ดีหรือกัน
จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่โอ้โหเขาบอกลงรูปปุ๊บฟิลิปปินส์มาด่ากันใหญ่เหรอ

เขาบอกว่าลงรูปไม่ได้นะลงรูปปุ๊บฟิลิปปินส์ standby ด่าเลยนะเธอ

ก็ไปว่ามิสเขาไง
แตนบายด่าเขาเลยจริง
ได้โพสต์ข้อความระบุว่าประกาศยุติการสนับสนุนโกโก้อารยะ

หรือเนื้อหาใดเกี่ยวกับโกโก้อารยะนะฮะ
คือสรุปแล้วก็คือเพจนางงามนี่คือเขาดังยังไงแองจี้เนี่ยอธิบายฉันฟังสิ
เขาสนับสนุนทุกเวที
ถูกไหม แล้วเขาก็จะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ดูก็สนุกดี
บนประเทศไทยบนโลกใบนี้เขาก็จะมีการอัปเดตเร็วอะไรอย่างเงี้อัปเดต เราก็จะเข้าไปดู
ใครจะไปยังไงใครขึ้นประกวดใครเตรียมตัวยังไงนางงามแต่ละประเทศ ใช่ เบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะดี
เขาบอกว่าหากจะพบหากพบรูปนั้นจะลบออกทันที
โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเพื่อยุติการพาดพิงเก่า
หาแล้วก็ลดความรุนแรงในการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิด
เรายังคงสนับสนุนทุกช่องทางและจะมีการอัปเดตข่าวสาร
ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านสำหรับการสนับสนุนและสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับชมนางงาม
ขอให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับการติดตามข่าวสารจากเพจเรา
นี่เขาก็เขียนชัดเจนว่าจุดยืนและทัศนคติเป็นสิ่งที่ดี
เมื่อเรามีจุดยืนที่ต่างกันคือนางงามจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม

วันนั้นเห็นภาพที่เขาให้สัมภาษณ์ที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงต้องได้
วันนั้นที่เขาบอกว่าตัวเขาเองก็แบบเรื่องตอบคำถามเรื่องอะไรเขาก็คิดว่าเขาควรจะต้องเป็นคนได้ใช่ไหม
นางก็บอกว่าตอนที่แบบว่านางได้ตำแหน่งปุ๊บอะไรนะ

ไม่มีใครคิดจะแสดงความยินดีกับหนูเลยเหรอ

ยืนหนึ่งจริงยืนคนเดียวอะ ไม่เห็นมีใครแบบว่า
คือเพื่อนไม่มีใครคิดจะแสดงความยินดีกับหนูเลยเหรอ
ที่นางพูดอะไรถึงเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นล่ะ

ด่า มาพาดพิงถึงคนนี้มาดูถูกเวทีนี้คุณนวัด
ทำไมมาทำแบบนี้สุดท้ายก็คือ

ที่มิสแกรนด์น่านควรจะได้ที่หนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีการล็อกมงล็อกอะไรอย่างนี้คือมันก็

อย่างคุณนวัดก็ไปออกรายการพี่หนุ่มเมื่อวาน

เขารู้สึกว่าไม่ได้มันต้องเกิดจากความยุติธรรม

มาไทยรัฐนี่ไง
เมื่อวานมาไทยรัฐเนี่ย นางเป็นลูกครึ่งเหรอเธอ
คนก็ไม่ชอบว่าจะยิ้มอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาไปนามงามเขาก็ต้องยิ้ม
บางคนก็มาเถียงแทนอันนั้นยิ้มเยอะเกินไป ทำเป็นสไตล์หัวล้อ
มันสื่อถึงความเป็น inner อะไรนะคะเนี่ย คนไหน นางงามน่านคะคุณ เหมือนกันหมดเลยเลยไม่ คนที่สองเดี๋ยวนะ
คนชุดสีแดงเหรอคะใช่ไหม
น้องน่านคือคนที่ คนที่อยู่ทางซ้าย

คนที่สามนี่คือในคือนอกสุด

แต่บางคนที่ไม่ชอบเขาบอกว่ามันลามไปถึงฝั่งฟิลิปปินส์

กะลีนนะแจ๊กกะลีน เขาจะเป็นสไตล์นี้หมด
จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมจะยิ้มหัวเราะกันอย่างนี้
แล้วคนบางคนเขาก็ดูแบบมันเฟคไปหรือเปล่า
คนบ้าอะไรเมายาหรือเปล่าว่านั่งหัวยิ้มได้ทั้งวันอย่างนี้

คือมิสน่าน มิสแกรนด์น่าน เขาคล้ายๆกัน
เราก็เลยงงไปหมดแล้วคนที่หนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งกับคนที่สอง

คนนี้คนที่ได้รองอันดับหนึ่ง

คนที่ดูนางงามก็มีแต่กระเทยกระเทยก็เล่นโซเชียลไง ถ้าเกิดผู้หญิงเออเออกระเทยก็อยู่ว่างไม่ได้อยู่แล้ว
ผู้ชายเขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านทำหลับกินหานอนพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าทำงานแต่เธอก็อยู่กับโซเชียล
เดี๋ยวรอรอมีอีกเวทีประกวดเดี๋ยวมีทิฟฟานี่ประกวดก็ รอดูเชียร์มีทิฟฟานี่กันต่อ แต่เขาก็ทิฟฟานี่เขาดังทุกปี
เราไปอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวของนานทีได้อ่านข่าวพี่สาวตัวเองนะฮะ
พี่แอมสวรรค อ่านข่าวมาสิบกว่าปีไม่เคยอ่านข่าวพี่แอมเลย

แล้วนางก็น้อยใจพอสมควร
ไม่ก็น้อยใจว่าเป็นข่าวของคุณพี่อุ๊

แล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวมันสองครั้งแล้ว
แม้กระทั่งนางก็บอกว่าบางทีนางก็น้อยใจนะมด
บางทีพี่ร้องเพลงอยู่พี่ร้องไม่ได้

แล้วกูจะตอบได้ไหมว่าพ่อกูเพิ่งตาย
อะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าร้องเพลงความทรงจำ
คนก็ไปคอมเมนต์นางอีกว่าแบบว่าทำไมต้องร้องไห้ร้องเพลงไม่จบ
ไปหาว่านางเยอะ เขาจะพูดได้ยังไงว่าพ่อกูเพิ่งตาย

ล่าสุดก็เป็นคอนเสิร์ตอีกของสวรรคลีระบุตรเนี่ยนะฮะ
กับพี่มีพี่แอมแล้วก็พี่ช่าพี่ตินา
แล้วก็คุณนายนัทมีเรียเนาะ

หลังจากที่พี่แอมสวรรคเนี่ยโพสต์ข้อความซึ้ง
ถึงเพื่อนพี่ในวงการไม่ว่าจะเป็นคุณนายใหม่
คุณไอชาคุณไอตินาคุณไอนัทเนี่ย

แต่งานนี้เรื่องของเรื่องแฟนคลับนี่แหละ
เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นอีกฝ่ายร่วมงานกับอุหารุทัย
คืออยากเห็นพี่แอมเนี่ยพี่แอมพี่แอมอู้เมื่อก่อนเคยรับงานด้วยกันอยู่แล้ว

งานนี้พี่แอมตอบว่าไม่น่าจะได้เห็นแล้วนะคะ

ตัวฉันเองก็ยังงงไม่น่าจะได้เห็นแล้วนะคะ
ทำเอาแฟนงงกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะปกติถ้าไปดูไอจีพี่แอม
ไม่มีหมาเขาเป็นคนที่สวรรคข้างนอกดูเป็นผู้ชายมากเลยนะ
แต่วันหนึ่งนั่งจัดดอกไม้นั่งร้อยมาลัย
นางตัดต้นไม้แต่งเพลงตัดทำกับข้าวตักบาท
นี่คือชีวิตสวรรคลีระบุตรแล้วก็ออกไปร้องเพลง
ไม่สูงสิงกับใครเยอะนะฮะ
ก่อนหน้านี้พี่แอมเคยออกอาการเดือดหลังจากถูกนำภาพเนี่ย
ไปใช้โยงข่าวที่ว่าอุหฤทัยเนี่ยโพสต์
ตอนนั้นโพสต์ถึงอาจารย์ปียบุตร
อาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุลเนี่ย
เกี่ยวกับเลขาธิการพักอนาคตใหม่ตอนนั้นพี่อุ๊เป็นคนโพสต์
แต่ปรากฏว่าเอารูปพี่แอมไปโปะ
พี่แอมก็เลยน้อยใจเหมือนกันว่าเฮ้ยฉัน

ฉันว่าไม่เหมือนไม่รู้แต่อย่างฉันฉันว่าไม่เหมือน

เท่านั้นเพราะผมสั้นทั้งคู่เลย

แล้วก็บ่นว่าจะว่าทำไมนักข่าวก็โอเคแหละ
ตัวเองอยู่วงการมาจะสี่สิบปีแล้วนึกออกป่ะ

แล้วก็มีนักข่าวคือต้องยอมรับว่า

จริงเหรอไม่รู้จักพี่แอมแล้วจริงเหรออะไรอย่างนี้
ขอโทษนะที่ตัวเองดังไม่พออะไรอย่างนี้
คือพี่แอมมัน เนาะพี่แอม ไม่หรอกคุณภาพอะแม่

แอมจะเป็นคนที่แบบเป็นที่ปรึกษาของน้องๆทุกคนนั่นแหละ

แต่ให้เขาไปยุ่งกับใครเนี่ยเขาจะไม่เป็นคนที่ไม่ยุ่งกับใครอีกแล้ว

ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงตัวเองเข้าวงการแต่อายุสิบห้า
แล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงอายุ
ว่านักข่าวไม่รู้จักสวรรคลีลบุตรโอเคค่ะ
พี่คงผิดเองที่ไม่ดังพอนี่ไง
ก็ลงรูปคนอื่นต่อไปตามสบายก็แล้วกัน
พี่ไร้ตัวตนก็ได้นะไหนก็มาทางธรรมแล้วนะฮะ
ก็ตั้งข้อนทางแล้วเอาเลยตามสบาย
อยากลงรูปใครก็ลงไม่ใช่ก็ช่างมันโอเคค่ะปล
ที่จริงการที่ให้ใครไม่รู้จักกันเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่ถ้าเป็นพี่พี่คงจะไม่เขียนถึงใคร
ที่ตัวเองไม่รู้จักเลยหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้
เขียนถึงคนที่รู้จักแทนก็ได้นะคะ
หมายถึงว่าเป็นเวิร์ดของแอม
แต่ว่าไปลงรูป ไม่แต่คุณแม่แต่เหตุการณ์นี้มันนานแล้ว แต่ว่าเป็น

คือแบบว่าปกติเราจะเห็นพี่แอมพี่อุ๊บมันเป็นคู่ที่สนิทกันพอสมควรนะ
แต่วันนี้คือพูดขนาดนี้คนก็เกิดว่ามันต้องมีอะไรหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่กรณีนี้อาจจะเป็นเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้

เมื่อก่อนเขาทำคอนเสิร์ตคู่กันตลอดพี่
ใช่ไหม เขาเป็นเขาถึงขนาดมีคอนเสิร์ตคู่กันตลอด

หลังเราก็ไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมเออนะไปอีกหนึ่งคนคุณไอซ์
พิษดาอย่างที่แองจี้เล่าไปไปแอบถามเข้ามา ไอต้องยิ้มซะหน่อย
อเขาบอกไปว่า แอนจี้ขยิบตา ทำไม หนู ชอบนะพวกที่ชอบปิดบัง
แฟนเนี่ย นี่ ดูหน้าดูหน้าแต่คุณก็ไม่ถามเขามานี่คำตอบอันนี้มาจากที่พี่ไอซ์ตอบเลย
ถูกไหม เขาบอกว่า หัวใจไม่ว่างซะแล้วสำหรับนางเอกสาวแสนสวย ใช่
นี่สุดเซ็กซี่คุณไอซ์อภิษฎาเพราะว่าหลังจากที่เลิกรากับอดีต
แฟนหนุ่มไฮโซแม็กชยานินที่คบหากันมาสามปีไม่นาน สาวเจ้าก็
กลับมาหัวใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากำลังปลูกต้นรักกับหนุ่ม
นักธุรกิจคนใหม่ที่อายุมากกว่าถึงเจ็ดปีค่ะแต่ในจุดนี้นี่เขาบอก
เลยว่าถึงแม้สาวไอซ์พิษดาจะยังไม่ยอมเปิดตัวเปิดหน้าให้กับพวก
เราได้เห็นกันน่ะนะคะแต่เจ้าตัวก็เคยเอ่ยปากบอกว่าจะเรียกแฟน
ก็เรียกได้ค่ะจนดูเหมือนความหวานนี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าได้ติด
ตามเบิ่งไปเนี่ยนะคะก็จะเห็นสาวเจ้าชอบโพสต์รูปดอกกุหลาบ
สวยๆเนี่ยอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนี้ ล่าสุดนี่ก็มีภาพของกุหลาบสีขาว
เพราะว่าเวลาเขาคุยกับผู้ชายคนนี้เขาก็ถามเลยเรื่องแต่งงานเลย
อ๋อเหรอ ตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่มาคบแบบว่าคบกันไปดูกันไปเขาพูดถาม กินติม
เออจะแต่งงานไหม ต้องถามตรงๆเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วที่ต้องมา อ๋อเหรอ

คนอื่นคุณแม่เขาจะลงรวมๆขอบคุณรวมๆถูกไหมคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะ
จะมีคนนึงเขาจะเป็นภาพพิเศษไล่ดูในไอจี

ไล่ดูแล้วหนูก็เมาส์ว่าเขาดังมาก

เป็นรูปที่คุณแม่รูปผู้ชายของคุณแม่หล่อ

หันหลังไปเอ้านั่งอยู่ข้างหลัง

หยุดหยุดอ่านข่าวอีบ้า
พูดมาขนาดนี้เอารูปขึ้นเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าคือคนไหน บ้า อย่าอย่า

มันแว้งกัดมันพร้อมจะแว้งม้าแว้งเมแว้งทุกคนมันแว้งกัดวันเกิดมันที่จะตีมัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริง เอารูปขึ้นเลยค่ะของแองจี้เนี่ย
พี่เมฆอะเขาป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองนะฮะ น่าเป็นห่วงมากทุกคนก็แบบโอ้โห เยอะ ตอนนี้เป็นยังไง ให้กำลังใจ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วโอ้ยแต่ละฉันดูฉันก็ใจไม่ค่อยดี
โรคนี้มันหายากมากเป็นหนึ่งในสี่แสนคนนะไม่ใช่หนึ่งในร้อยนะหนึ่งในสี่แสนคน

ภายหลังที่รักษาอาการตุ่มน้ำพองเนี่ย
ทางเมฆเขาบอกว่าในช่วงนี้เขาก็ทำกายภาพแล้วก็ปรับยาค่ะ
ทางแม่เขาบอกว่าตอนนี้ในโรงพยาบาลจุฬา

เพราะว่านอนนานขาลีบไปเลย

คืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายแข็งแรงไม่แข็งแรงเลยนะ
เป็นไวรัสที่แบบไม่รู้ว่าอยู่ดีก็
ร่างกายเราขับมันออกไปไม่ได้มันเลยกลายเป็นเรื่องโรคนี้

แล้วก็หน้าก็หายเป็นด่างไปเยอะนะคะ

คือพี่เบ้เขาต้องปลื้มเรื่องนี้แหละนะ
กำลังอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้นหมดเลย

วิ่งวันละสองกิโล อืมได้แล้ว ทุกวันนี้เหรอ
รอบโรงพยาบาลผอมเลยเนอะ ผอมไปเลยอะ เป็นคนที่แบบแข็ง
แรงอยู่แล้วนะอยู่ดี ดูแลตัวเองตลอด ตอนรูปแรกอะที่เป็นที่ที่แบบหนัง

เป็นโรคที่ป้องกันไม่ได้จะบอกเฮ้ยมดดำระวังนะเว้ยเดี๋ยวเป็นโรคตุ่มน้ำพองไม่รู้เป็นคือเป็นเลย ไม่รู้ มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงตอบได้อย่างไรทุกวันนี้ผ่า
มาตั้งนานแล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรง ตอนนี้เวลาไม่เราเราเป็นไข้เราไปหาแล้วหมอเพาะเชื้อเนี่ยเป็นไวรัสที่เมงไม่มีชื่อใช้ แล้วตอนนี้มี

เหมือนเขาบอกว่าวันนี้ไอ้ไวรัสอย่างแรกเลย
คือไวรัสสายหวัดสายพันธุ์ใหม่

เดี๋ยวช่วงหน้าความน่ารักของมายูน้อย
แม่จะไปเล่นละครซะหน่อยแม่ก็เป็นผู้จัดละคร
เขาโทรศัพท์ไปหาแม่เขาว่าไงเดี๋ยวกลับมากันฮะ

อะไรอะไรแองจี้แองจี้เดินเข้ามาอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่หมุนตัวอยู่ข้างนอกเนี่ย

ไปที่ข่าวของคุณเมย์นะคะ
คุณเมย์ก็เนี่ยเมปฏิดาหรือว่าเมเฟื่องอารมณ์เนี่ย
ตอนนี้ก็น้องมายูก็โตกำลังน่ารักมีพัฒนาการตลอด
ให้เห็นแบบพี่เมย์ลงคลิปเรื่อย
ล่าสุดพี่เมย์ก็จะเล่าให้แฟนฟังนะคะ
มีเรื่องหนึ่งที่เอามาโพสต์ลงในโซเชียลที่ทำให้เอาคนเป็นแม่ก็ตกใจนะ
คือลูกสาวเนี่ยโทรศัพท์มาหา แล้วก็ร้องไห้
ตัวแม่เองก็คงงว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีลูกสาวฉันโทรศัพท์มาหาแล้วร้องไห้

ก็พีคน้องมายูบอกว่ามายูสงสารแม่ค่ะไม่อยากให้แม่เล่นละครแล้ว
แม่ต้องเป็นเจ้าหญิงแม่ต้องมีแต่คนรัก
เขาบอกแม่เขาแบบนี้แล้วคุณเมย์ก็โพสต์ภาพตัวเองกับมายูที่กำลังแบบว่า
คุยกันมันจะมีภาพคู่เล็กข้างบนนะคะ
ก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมีสายโทรศัพท์
มายูเนี่ยโทรมาหาแม่เมย์มายูร้องไห้ใส่แม่หนักมาก
แม่คิดว่าใครทำอะไรมายูแต่สิ่งที่ตามมาคือมายูร้องไห้
แล้วก็บอกว่ามายูสงสารแม่แม่น่าสงสารมากแม่ตกน้ำ
สรุปก็คือเขาเล่นซีรีส์ในมือถือกับทีมงาน
ก็ถามถึงเมเฟื่องแล้วโปรแกรมเนี่ยก็เปิดเข้าไปให้
ก็ไปเห็นคุณเมย์เนี่ยนะคะร้องเพลงน้อยใจรัก
ในละครมนรักลูกทุ่ง ใช่นานแล้วแล้วตัวเองก็อิน อ๋อสมัยก่อน
กับคุณไอ้อ้ำหรือเปล่ามนรักลูกทุ่งสมัยก่อนน่าจะ ไม่ใช่
เล่นกับเล่นพี่มินเล่นกับใครบ้างอะหลายคนสมัยก่อนจำได้ว่า
ผมเนี่ยต้องมีวงอะเป็นแบบอย่างนั้นตัวเองก็แบบว่าอิน
ทำทั้งช่องเจ็ดช่องสามไง ปอทฤษฎีป่ะ ร้องไห้อะ
จริงบางทีเด็กดูละครเขาก็อาจจะจำไม่ได้
แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เห็นแม่อยู่ในละครปุ๊บ
ร้องไห้เสียใจหนักมากเขาบอกไม่ให้แม่เล่นละครแล้ว
แม่ต้องเป็นเจ้าหญิงแม่ต้องมีแต่คนรัก
มายูรักแม่มายูสงสารแม่โถ

เขาไม่มีอันนี้พี่เมย์เขาก็
ไว้เขาบอกว่าเด็กเนาะเด็กคงต้องอธิบายเรื่องนี้กันอีกยาว
วงด้วยอะคะที่แก้มอะตรงแก้มเนี่ย
มนต์รักลูกทุ่งเขาต้องมีโค้งเป็นเอกลักษณ์
มันคือทรงสมัยก่อนลูก
แล้วต่อไปแม่เมย์จะรับเล่นละครได้ไหมเนี่ยทุกคน
พอรับปุ๊บน้องดูแล้วน้องก็คงไม่รู้ไง
เขาก็เลยเข้าใจอย่างนั้นดูสิสงสาร
ตอนนี้นางเป็นผู้จัดกับพิธีกร สบายใจได้แล้ว
เองได้คุยกับซีรีได้เห็นไหม ส่วนคุณมารีเบอร์เนอร์นะคะ

ล่าสุดกันเขาจัดแฟนมิติ้งรอบ
ครบรอบเก้าปีที่รักกันมาหมายถึงรักกับแฟน

ปีนี้เขาก็บอกว่าพิเศษมาก
เพราะว่ากันได้ชวนมารีขึ้นมาร้องเพลงคู่กัน

ขอจะมีคนรักที่เป็นมารีขอให้มีคนที่รักให้เป็นมารีอีกคนนึง
เรียกว่ารักจริงหวังแต่งสุดกันเลยก็ว่าได้
เพราะว่าโลกเหวี่ยงให้กันกับมารีมาเจอกัน
เคยบอกเอาไว้ว่าจะไม่ให้ไปจะไม่ให้ไปไหนอีกแล้ว
นี่ขึ้นเวทีเอ้ยสวยเนอะเออเธอสวยเนอะ
แบบนี้เหรอจึงเป็นที่มาของภาพขำ
เพราะว่ามารีนะฮะหอบสแตนดี้ของพี่กันไป
Standee ก็ภาพตัดเหมือนไดคัทเป็นร่างเลยตัวเท่าตัวจริงอะ
เอากลับบ้านไปด้วยแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
เพราะว่าตัดภาพไปอีกทีที่ไอจีมารี
ไปอยู่ที่บ้านแล้ว มีการไปตั้งอยู่ในบ้านแล้ว ไปตั้งที่บ้านจริง ๆ
ไม่ได้เอาไปเล่นความรักทางที่มีพลังและกล้าเอาสแตนดี้เข้าไปจริง
แล้วก็เขาก็จบดีแล้วก็ยังหยอกล้อกัน
ก็ยังคุยกันในไอจี คุณแม่ ได้ใช่ไหม

คนดูไม่ได้ อ๋อเราก็ไม่รู้เรื่องของเขา ฉันดูฉันดูตามหน้าสื่อ

ดูดิวอริสรากันบ้างดีกว่านะฮะ
เป็นหนึ่งในดาราสาวที่ว่าจับชุดไหนอะไรมาใส่เนี่ย
นี่แหละที่เคยฮือฮามาแล้ว ตายแล้ว

ก็เซ็กซี่คนนี้ อันนี้ชุด ชุดธรรมดาแต่ดิวใส่มาแล้วโอ้โหหนุ่ม
หนุ่มกดไลค์ก็แบบว่าแต่ละวันเป็น look of the day

รวมถึงล่าสุดดิวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนทริปนี้
ก็ยังไม่ได้เห็นดิวเล่นน้ำทะเลแต่เสิร์ฟความสดใสด้วยชุดว่ายน้ำ
ที่เล่นในสระว่ายน้ำกับเพื่อนนะอีกเซต
ก็ดิวร่องเรือชิวอยู่กลางทะเลนี่แหละ
ก็มีภาพให้ชมกันแบบจะ เพื่อนหุ่นดีทุกคนเลย
ฉันมีความรู้สึกว่าชุดนี้มันมิดชิดกว่าชุดไปจตุจักรว่ะ

เขาบอกผู้หญิงยังบอกหุ่นหุ่นหุ่นนางเล็กก็แบบว่า
นางใส่ นางใส่แล้วเซ็กซี่ใส่อะไรก็เซ็กซี่ อีกหนึ่งเรื่องที่ก็เป็น

อยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาคุณย่าของคุณของคุณแม่มดดำ
ทำไม เรื่องครูดิวหนูว่ามีข้อสงสัยมานานแล้วว่า
กับคุณไผ่เนี่ยอะไรยังไงเพราะคนก็บอกว่าเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกแล้ว
ไปเจอพวงหลีดที่ส่งไปงานคุณย่าคุณแม่เดี๋ยว

ก็เลยสรุปว่า เธอไปดูแม้กระทั่งพวงหลีดด้วยเหรอเธอว่างกัน

จี้รถเมย์จะบอกว่าพวงหลีดที่งานคุณย่า
มันอยู่คนละมุมกับข้างในคุณไปเดินดูข้างหน้าเลยเหรอ แองจี้

เป็นชื่อของพี่ไผ่กับคุณดิวอยู่ด้วยคู่กันแสดงว่า คือส่งมาคู่

โอ้โห โอ้โห ถูกไหมคะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาแยกกันแล้วเขาจะไม่ร่วมจะไม่ร่วมอะไรกัน
แต่นี่คือชื่อร่วมกันอยู่ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่พูดละเดี๋ยวมันว่า
สรุปแล้วสอสอไผ่เหรอสอสอไผ่ นั่นแหละนะฮะ แน่นอน เอาหมดเวลาแล้วค่ะ
พรุ่ง นี้กลับมาเจอกันให้ ม่ก่อนไปสักนิดหนึ่ง นิด เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ หนังสือนะคะ photobook ของ ของกิ่งกาสลอง เนี่ยนะ รถเมย์ถือหน่อย คือว่า ท่านผู้ชม ค่ะแฟนๆหรือไม่ที่เป็นแฟนละครแล้ว ก็แฟนน้องยาย่ากับน้องเจมมาเนี่ยนะคะ ทางกองถ่ายเนี่ยเขาทำหนังสือเนี่ย โอเออนี่นี่คุณแม่ หนังสือสวยๆ กิ่งเดี๋ยวเราไปเปิดให้นี่ภาพสวย มาก นี่น้องย่าน้องย่า
รวบรวมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังภาพเป็นกี่เป็นพันรูปเลย
ขายเพียงเล่มละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเงินนี้คือนำไปสมทบทุนกองทุนคุ้มกันบำบัดมะเร็งของโรงพยาบาลจุฬาค่ะ

อแล้วรูปสวยรูปแบบว่าเป็นภาพเรโท

กองทุนนี้เขาสนับสนุนเรื่องการพัฒนาการรักษาโรคมะเร็ง

คือมีภาพเบื้องหลังให้ดูแล้วก็จะมีแยกเป็นบทที่๑บทที่๒
ธีการถ่ายทำ วิธีการถ่ายทำของเขาอะนะ
แนะนำแนะนำนะคะไม่แพงเลยไม่มีโฆษณาเลย
มีแต่รูปเต็มน่ารัก
เอาละข่าวใส่ไข่วันแรกเจ็ดสิบนาทีนะฮะ